ไฟลายปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ Elegant Series นุ่มหอมยาวนานไร้กลิ่นอับชื้น
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ อืม สด ให้เยอะ อ่านะครับ
ก็พอดีผมกำลังฟังสเปสในทวิตเตอร์อยู่เรื่องของ
น้องผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะเหมือนกับลักษณะที่เขาพูดกันก็คือ
มีการไปโกงเงินเข้ามา ห้าแสนบาทนะครับก็กำลังมีการพูดคุยกันอยู่
แล้วก็คนก็เข้าไปฟังกันเยอะตอนนี้รู้สึกจะขึ้นเป็นติดเทรนด์
ที่ติดเทรนด์เหมือนกันนะครับแต่นี่เป็นเรื่องที่แบบโอ้โหเป็นอุบัติเหตุน่ากลัวมาก
คุณผู้ชมครับก็เป็นเรื่องของไฟไหม้โรงงานพลาสติกนะฮะ
ตอนตีสามนะครับแล้วก็มีเหตุระเบิดเกิดขึ้นด้วยนะครับ
ก็เรียกว่าตอนนี้วิกฤตมากนะครับแล้วก็ยังไม่สามารถคุมเพลิงได้
เห็นบอกว่าดับไปได้บ่อหนึ่งแล้วนะฮะเดี๋ยวลองไปดูภาพหน่อยคุณผู้ชมครับ
เนี่ยนะฮะจากกรณีเหตุระเบิดแล้วก็ไฟไหม้นะครับ
ภายในบริษัทมิงตี้เคมิคอลจำกัดนะครับ
ซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ด บางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ก็ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บนะฮะเป็นชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะฮะ
ประมาณสักยี่สิบลายครับซึ่งโรงงานดังกล่าวนะครับ
มีทั้งหมด ห้าถึงหก โกดังโดยโกดังแรกครับ
เก็บสารเคมีกว่าห้าสิบตันนะฮะระเบิดไปแล้วประมาณสักยี่สิบตัน
ยังคงเหลือสารเคมีภายในโรงงานอีกจำนวนนึงนะครับ
เบื้องต้นนะครับพบว่าแรงระเบิดนั้นทำให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้าง
ส่งผลให้โรงงานที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยนะฮะประมาณสักห้าร้อยเมตรครับ
ได้รับความเสียหายก็เรียกว่าสิบโรงนะฮะ
ส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่นั้นยังไม่ทราบนะครับว่าเกิดจากอะไรนะฮะ
ขณะที่ผู้บาดเจ็บก็หลายราย
มูลนิธิร่วมกับตันยูครับดำเนินการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บออกนอกพื้นที่เรียบร้อยนะครับ
ต่อมาครับนายสมศักดิ์แก้วเสนานะฮะท่านก็เป็นนายอำเภอบางพลีเนี่ย
ก็ได้มีการสั่งอพยพประชาชนนะครับในรัศมีสักห้ากิโลเมตรครับ
หลังเกิดเหตุไฟไหม้รุนแรงนะฮะ
ตอนแรกเนี่ยเหมือนจะดับดับลงไปแล้วปรากฏว่าประทุขึ้นมาอีกนะครับ
ก็ทำให้มีกู้ภัยเป็นเจ้าหน้าที่นะฮะเสียชีวิตหนึ่งรายนะครับ
ก็น่าสงสารมากนะฮะ นี่คือภาพในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ อืม
เขาบอกว่าน้ำโดนก็แบบว่ามันแสบด้วยนะเพราะเป็นสารเคมีใช่ไหมล่ะ ครับ
เนี่ยนะฮะก็คือเป็นสารเคมีที่เกิดการรั่วไหลออกมาแล้วก็มีไฟลุกโหมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเองก็กำลังฉีดน้ำสกัดเพลิงปรากฏว่าไปถูก
ไฟคลอกทั้งตัวได้รับบาดเจ็บไปสามรายนะฮะ แล้วก็เสียชีวิตหนึ่งรายในที่เกิดเหตุอย่างที่บอกไปครับ
โดยเจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บทั้งสามรายนะฮะก็ถูกลำเลียงส่งโรงพยาบาลสนามอบตบางพลีใหญ่นะฮะจำนวนสองราย
แล้วก็ถูกส่งไปที่โรงพยาบาลรามาสมุทรปราการหนึ่งรายนะครับ
ทั้งนี้ก็มีรายงานนะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ย
ซึ่งปฏิบัติงานในพื้นที่โรงงานถอนกำลังออกมาแล้วนะครับ
ตอนนี้นะสำหรับผู้ที่เสียชีวิตนะครับก็คือคุณกรสิทธิ์หรือคุณกรสิทธิ์นะฮะราวพันธ์นะฮะอายุสิบเก้าปี ชื่อเล่นว่าพอสนะครับ
เนี่ยนะครับเป็นอาสาสมัครหน่วยสมเด็จพระยา ไปช่วยด้วยไปเป็นจิตอาสาแน่นอนครับเราจะขออนุญาตตัดไปรายงานสถานการณ์เพราะว่าอยู่ตรงนั้นอาจจะไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่ นะฮะคุณวิมลวรรณธรรมภักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราเกาะติดสถานการณ์เรื่องที่ เรื่องนี้ครับ
กว่า สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะที่เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานพยายามเต็มที่ในการควบคุมสถานการณ์ที่มีเพลิงไหม้โรงงานพลาสติกนะคะที่กิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ด ค่ะทุกคนคุณผู้ชมจะได้เห็นว่าบริเวณด้านหลังดิฉันนั้นควันสีดำก็ยังคงพวยพุ่งอย่างเป็นระยะนะคะขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ก็พยายามอย่างเต็มที่ค่ะกว่า สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะที่พยายาม
ระงับเหตุนี้ให้ได้แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ยังไม่สู้ดีนักนะคะเพราะว่าทางกรมบรรเทาสาธารณภัยมีการเสริมอุปกรณ์เข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งเป็นโรงงานผลิตโฟมและก็เมล็ดพลาสติก
เปิดมานานกว่า สามสิบสอง ปีด้วยกัน
เกิดเหตุระเบิดขึ้นตั้งแต่ประมาณตีสามค่ะ
ขณะนี้ยังคงมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ภายในโรงงานกว่าหนึ่งร้อยชีวิตนะคะ
สลับสับเปลี่ยนกันพยายามที่จะควบคุมสถานการณ์
เพราะสิ่งสำคัญคือไม่ให้เกิดการประทุขึ้นมาอีกครั้ง
แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะยืนยันว่าสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วหนึ่งบ่อ
ในเวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
เราจะไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะจุดที่ทีมข่าว
จุดที่ทีมข่าวอยู่เนี่ยห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ย
ประมาณไม่ถึงห้าร้อย ห้าร้อยเมตรด้วยกันนะคะ
ของกรมบรรเทากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ซึ่งร่วมกับทางด้านของกองทัพบกนะคะ
ก็บินเข้ามาโปรย
สิ่งที่จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นนะคะ

ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแล้วก็ของกองทัพบกที่เรียกว่
สามร้อยลิตรนะคะผสมน้ำ สามพัน ลิตรก็คือโฟมสามร้อยลิตร
แล้วก็ผสมน้ำ สามพัน ลิตรก็เพื่อที่จะระงับเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งการโปรยลักษณะนี้ก็จะมีการโปรยเต็มพื้นที่ค่ะก่อนที่จะให้ทีมภาคพื้นดินเนี่ย
ตามเข้าไประงับเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าก็จะมีการประเมินสถานการณ์กันนะคะ
ก่อนที่จะเข้าไป ดำเนินการทั้งทางด้านของภาคพื้นดิน
สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
แต่จากการสังเกตการของทีมข่าวหลังจากที่เจ้าหน้าที่พยายามที่จะโปรยโฟม
มาเป็นเวลากว่าหลายชั่วโมงแล้วนะคะกลุ่มควันก็ยังคงมีจำนวนมาก
แล้วก็ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ทำให้หลายโรงงานที่อยู่ใกล้เคียง
มีความกังวลค่ะว่าหากเกิดการประทุขึ้นมาอีกครั้งอาจจะเกิดความเสี่ยง
เพราะว่าแต่ละโรงงานเองก็มีเคมีภัณฑ์อันตรายอยู่จำนวนมากเช่นเดียวกัน
ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูโรงงานที่ได้รับความเสียหาย
ที่เราเห็นอยู่ใกล้ที่สุดกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เป็นโรงงานใกล้เคียงเท่านั้นนะคะ
มีสภาพที่กระจกแตกมีความเสียหายที่เกิดขึ้น
จากแรงระเบิดและแรงอัดของสารเคมีที่รั่วไหลนะคะ ขณะนี้
สถานการณ์ที่บอกว่ายังไม่สู้ดีนัก
ก็เลยทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกาศพื้นที่เสี่ยงภัยขยายจากเดิม ห้า กิโลเมตร
เป็นสิบกิโลเมตรจากที่เราเห็นก็คือว่าทิศทางของลมนั้นเปลี่ยนไปค่ะ
ทำให้สถานที่ต่างก็ได้รับผลกระทบรวมไปถึงศูนย์อพยพของผู้ที่
ได้รับผลกระทบจากเหตุระเบิดที่เกิดขึ้น
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุด
จากกิ่งแก้วซอย ยี่สิบเอ็ด วิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ
เอาละฮะแน่นอนอย่างที่บอกว่าตอนนี้มีข่าวเยอะกันพอสมควร
ว่ายังมีสารเคมีอยู่ใต้ดินอีกเยอะ
ถูกต้อง ก็คืออย่างก่อนหน้านี้เนี่ยคือทางเพจอีจันเขาก็มีการออกมาบอกเรื่อง เขาว่ายังไงกันบ้างฮะ
บอกว่าน่าจะมีสารเคมีที่อยู่แบบใต้ดินอีกประมาณห้าแสนลิตร
ที่ยังแบบถูกไฟไหม้นะคะ
ก็เป็นข้อมูลที่คาดเคลื่อนทางอีจันก็บอกว่าโดยความจริงแล้วเนี่ย
ตามคำให้การของผู้จัดการโรงงานนะคะมิงตี้
หรือ หนึ่งจุดหก ล้านลิตร
โอ้โห ไม่ใช่ แค่ห้าแสน ซึ่ง ไม่ใช่แค่ห้าแสนนะอีกเยอะเลย
ลักษณะก็คือใสแล้วก็ข้นเหนียว
ก็จะเรียกว่าถ้าติดไฟเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสารอินซีระเหยง่าย
หากถูกไฟไหม้ก็จะกลายเป็นสารอินซีที่แบบระเหยออกไป
ซึ่งมันก็มีอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจ
คือมันอาจจะเป็นสารก่อมะเร็งได้ใช่
ถ้าสมมุติโดนตาโดนผิวหนังก็คือจะแสบ

ทีนี้ในการดับเพลิงที่มีสารประเภทนี้อยู่
หรือว่าเคมีแห้งหรือว่าโฟมเนี่ย

ห้ามฉีดน้ำเป็นลำไปยังแบบที่ที่ถูกเพลิงไหม้โดยตรง
แต่ว่าอาจจะใช้วิธีการฉีดเป็นละอองฝอย

ตอนนี้ก็เลยมีการแบบว่าต้องใช้โฟมอะค่ะ
ในการที่ไปแบบช่วยฉีดนิดนึง
แต่ปริมาณเนื้อที่ตรงนั้นมันก็เยอะแล้วลมอีก
ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยค่ะลมมันมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อย่างบ้านคุณแม่รถเมย์เนี่ยห่างออกไปประมาณสัก หกจุดแปด กิโลจาก
คือที่น่ากลัวคือคุณผู้ชมลองดูมุมนี้ฮะ
ซ้ายมือของจอภาพเนี่ยเป็นหมู่บ้านเห็นไหม ใช่
แล้วขวามือที่เป็นไฟนั่นน่ะก็คือเป็น นี่นี่หมู่บ้าน โรงงานหมู่บ้านหน้าบ้าน

เพราะฉะนั้นพอมันระเบิดเนี่ยนะครับมีบางหลังเนี่ย
โอ้โหเขากำลังนอนดูทีวีกันอยู่นะฮะ
คือรู้สึกเราจะมีภาพนะลองลองขอภาพดูหน่อยสิ
ดูหนังกันตอนกลางคืนอยู่นะโอ้โหแล้วระเบิด
แล้วบ้านก็พังแบบทลายเข้าไปแบบ อะลองดูนะฮะ อ่าอันนี้ไม่ใช่นะ
เดี๋ยวเนี่ยลองดูยังไงเดี๋ยวมีอีกอันนะ อ่าที่มีเขานั่งดูกัน
นั่งดูทีวีกันอยู่อะสองคนอะอันนี้อีกมุมหนึ่งนะ อีกมุมหนึ่งของบ้าน
มุมหนึ่งนะ เนี่ยฮะ ตอนตีสามนะครับ ตอนตีสาม อ่า เดี๋ยวมาดูนะฮะ
เดี๋ยวจะมีน่าจะมีนะภาพมุมนั้นเป็นภาพที่น่ากลัวมาก
กำลังแบบนั่งดูทีวีกันอยู่ในบ้านเป็นกล้องวงจรปิดที่อยู่ในบ้านเนาะ
ผู้หญิงสองคนอยู่ รู้สึกเราจะมีนะอ่าให้เขาหาอยู่ให้ให้ให้น้ำหาด้วยน้ำเออ
คือจะมีภาพจากหลายมุมเนาะบางอันก็จะแบบบนอาคารที่มองเห็นจากด้านนอก
แล้วก็ส่งไปที่ตรงนี้ แต่แน่นอนว่าสิ่งที่จะต้องทำกันขนาดนี้คือการต้องอพยพ
เขาก็บอกเลยบอกว่าให้ชาวบ้านหรือทุกคนนะฮะทุกท่านเลยที่อยู่บริเวณตรงนั้นเนี่ย
บ้านเรือนเสียหายกันแน่นอนต้อง อบพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นเขาถามว่าคนที่ต้องอพยพคือค่ะ
รัศมีห้ากิโลเมตร ตอนแรกน่ะบอกห้าแต่ช่วงแบบเย็นเย็นมาเนี่ยบางทีบอกเกือบถึงสิบแล้วค่ะ
เพราะว่าอย่างที่เขาบอกว่าทิศทางลมเนี่ยมันตอบยากเพราะว่าบางทีเนี่ยก็จะพัดไปอีกทางนึง
บางทีก็จะพัดไปอีกทางอย่างศูนย์อพยพที่แรกมีอยู่ที่นึงอะค่ะ คือพอมันเป็นช่วงบ่ายคือกลายเป็นว่าทิศทางลมมันเปลี่ยน
ซึ่งในที่สุดแล้วตอนนี้ก็บอกว่าสิ่งหนึ่งนะฮะผู้ที่อยู่บริเวณตอนนี้ไม่ใช่ห้ากิโลเมตรแล้วด้วยซ้ำไปเป็นสิบ
กิโลเมตรเนี่ยเขาบอกผู้ใดที่สูดดมสารเคมีเข้าไปเนี่ย
ซึ่งมันเป็นสารก่อมะเร็งโดยตรงณตอนนี้คนที่อยู่บริเวณสิบกิโลเมตรนั้นน่ะ
ให้ระวังตัวกันอย่างมากเลยซึ่งวันนี้ทางผู้ว่านะฮะ
ทางผู้ว่าเองผู้ว่าสมุทรประการเนี่ยคุณวัญชัยคงเกษม
เขาบอกข่าวลือที่บอกมีเป็นอะไรนะล้านล้าน ห้าแสนลิตรเนี่ย ห้าแสน
ตอนแรกวันนี้ผู้ว่าเขามาพูดเลยว่าสารเคมีกว่าห้าแสนลิตรเนี่ย
ใต้ดินของโรงงานที่เกิดระเบิดน่ะมีข่าวลือแพร่สะพัดในโลกโซเชียล
มีเพียงภายในโรงงานที่ยังเหลืออยู่บริเวณจุดที่เกิดเพลิงลุกไหม้
นอกจากนั้นเจ้าหน้าที่นะครับเขาบอกว่าจริงแล้วไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น
อันนี้คือผู้ว่าเขาออกมาบอกนะฮะ คืออย่างนี้คือที่คุณพระดำอ่านมันคือข่าวอันเก่าแล้ว
คือผู้ว่าอันนี้คือเขาบอกว่าห้าแสนลิตรเนี่ยไม่มีแต่ล่าสุดเนี่ย
จากข้อมูลเนี่ยก็คือทางฝั่งผู้จัดการโรงงาน
เขาไปแจ้งเลยว่าเขามีแบบเป็นตันอะเป็นเท่าไหร่นะเป็นล้าน

ไม่ให้ห้าแสนด้วยซ้ำไป อ่า อืม แสดงว่าเยอะมากที่เห็น
ใช่ ถ้าเทียบปริมาณเนอะ
ที่มันเป็นรัศมีห้ากิโลเมตรแต่ตอนนี้บ้านพี่เมย์ต้องอบพยพไหมคะ?

คือตอนนี้สิ่งที่คนกลัวกันคือกลัวว่า

มันอาจจะทำให้ฝนกลายเป็นฝนพิษ
ตอนนี้เขากังวลใจกันอยู่แล้วเดี๋ยวเขามีการประเมินกันอยู่นะฮะ
ว่าสุดท้ายสรุปแล้วมันคือยังไงกันแน่
เพราะตอนนี้ในเขตลาดกระบังเองก็คือ
รถก็ค่อนข้างหนาแน่นมากเพราะทางสถานการณ์ของที่โรงงานด้วย
แล้วก็คนในหมู่บ้านตั้งแต่แบบช่วงบ่ายเขาก็มีการอบพยพจาก
พื้นที่ตรงนั้นน่ะนะคะเพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างแบบ
รุนแรงมากขนาดอย่างที่บอกบ้านคุณแม่ห่างออกมาประมาณสักหกจุดแปดกิโลจากตรงนั้นน่ะนะคะ
รัศมีเนี่ยช่วงมีบางช่วงเวลาที่กลิ่นก็ไปถึงเหมือนกัน
แล้วก็บางช่วงก็คือหายไปก็คือลมก็จะเปลี่ยนทิศไปทิศมา

ก็ในลักษณะรัศมีตอนนี้สิบกิโลแล้ว และตอนนี้ในโลกออนไลน์ ค่ะ
ได้แสดงความอาลัยต่อการจากไปของเจ้าหน้าที่กู้ภัย
อย่างที่เมื่อกี้น้องรถเมย์เล่าเนี่ยนะครับ ก็คือคุณกรสิทธิ์ราพันธ์
ซึ่งน้องเขาเพิ่งอายุสิบเก้าปีจริงนะฮะหรือน้องพอสเนี่ย
ซึ่งเป็นอาสาสมัครเป็นจิตอาสาด้วยนะฮะ
หรือหน่วยสมเด็จเจ้าพระยาซึ่งเราก็ขอเสียใจกับน้องด้วย
เรียกได้ว่า เขาก็บอกว่ามีคนใช้เฟซบุ๊กเนี่ย
เขาพูดเลยอะไรก็ได้โพสต์บอกว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ย
รหัสของเขาเนี่ยสิบสามขีดแปดสิบเอ็ดขอแสดงความเสียใจ
อยู่สวรรค์ขอแสดงความเสียครอบครัวน้องด้วยนะครับ
แล้วก็บอกว่าไม่มีใครเขาอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลย
เขาก็จะใช้รหัสเพราะแต่ละคนเขาก็จะมีรหัสของเขาถูกต้อง
ตอนนี้ก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเลยแหละ
เพราะว่าเขาก็โหมันไม่รู้ว่าไฟมันจะแบบควบคุมได้เมื่อไหร่
อะไรอย่างเงี้เพราะบางทีจุดนั้นปะทุไปเอาดับไปปุ๊บ

แต่แน่นอนว่าตอนนี้ก็ได้จะส่งกำลังใจไป
แต่ก็เอาจริงคือรัศมีสักสิบกิโลอะ
ไทยรัฐนิวโชว์ของเราแล้วกัน
ไปที่เรื่องของโควิดในวันนี้กันนะคะ

สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบหก รายด้วยกันค่ะ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มวันนี้ห้าสิบราย
รวมผู้เสียชีวิตสะสม สองพันสองร้อยเจ็ดสิบหก รายด้วยกัน
ขณะเดียวกันนี้ในโลกออนไลน์ก็มีการเปิดเผยเอกสารบันทึกการประชุมเฉพาะกิจ

ก็เป็นการได้รับวัคซีนไฟเซอร์จำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านโดสนะคะในเดือนกรกฎาคมนี้
ที่เราได้รับการส่งมาจากทางอเมริกานะคะ
แล้วก็จะได้รับในไตรมาสที่สี่รวมยี่สิบล้านโดส
ก็จะมีการบริหารจัดการวัคซีนที่ให้มุ่งเน้นไปที่บุคคลทั้งสามกลุ่ม
ก็คือจะมี๑บุคคลอายุ๑๒ถึง๑๘ปี
กลุ่มเสี่ยงที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน
และสามให้บุคลากรด่านหน้ากระตุ้นภูมิคุ้มกันเป็นวัคซีนเข็มที่สาม
ซึ่งมติที่ประชุมคณะดังกล่าวเนี่ย
ก็มีการสรุปแนวทางการบริหารจัดการวัคซีนไฟเซอร์
ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไป
หรือหญิงตั้งคันที่มีอายุคันสิบสองสัปดาห์ขึ้นไป
โดยเน้นค่ะในพื้นที่ที่มีการระบาดรุนแรง
ก็คือกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล
อย่างไรก็ตามก็พบว่าเสียงส่วนใหญ่
เขาก็ไม่ได้มีการคัดค้านเรื่องของการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะคะ
ให้กับสำหรับบุคลากรทางการแพทย์
แต่มีสองข้อคิดเห็นที่ไม่เห็นด้วย
เขาระบุบอกว่าขอให้กลุ่มสองไม่ควรให้กลุ่มสาม

แสดงว่าเรายอมรับว่าซีโนแวคไม่มีผลในการป้องกัน

กลุ่มสามก็คือกลุ่มของบุคลากรทางการแพทย์
แล้วก็จะแก้ตัวยากมากขึ้น
ก่อนที่สุดท้ายจะมีมติไม่จัดวัคซีนไฟเซอร์
ฉีดเข็มสามให้กับบุคลากรด่านหน้า
หลังจากที่เรื่องราวมีการถูกเผยแพร่ออกไป
เพราะมันเหมือนมันมีเอกสารออกมาค่ะ
ซึ่งตอนแรกเขาก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นเอกสารจริงหรือไม่จริง

ชี้แจงข้อเท็จจริงว่ามันคืออะไร
ก็สร้างความไม่พอใจให้กับสังคมล่ะค่ะ
ฉีดไฟเซอร์ให้บุคลากรทางการแพทย์
พุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยทีเดียว
เมื่อช่วงเช้าสายนิดนึงค่ะ

บอกว่าเอกสารดังกล่าวนั้นเป็นเอกสารจริง
มาจากการประชุมคณะกรรมการวิชาการของเรา
เราไม่ควรไปวิจารณ์เพราะมันเป็นเรื่องวิชาการ
ตราบใดที่ยังไม่นำมาปฏิบัติก็ยังไม่มีผล
เพราะหลังจากนั้นเนี่ยยังมีขั้นตอนอีกเยอะ
และอาจารย์แพทย์ที่ร่วมประชุมเนี่ยท่านก็สละเวลาเข้ามา
แม้ไม่ได้เป็นข้าราชการในกระทรวง
ทีนี้เมื่อประมาณสักไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาสามสี่ชั่วโมงค่ะ

เขาก็มาแจงปมเรื่องเอกสารประชุมค้านไฟ
เนี่ยของจริงอะท่านบอกว่าไม่ใช่ของจริงบอกของจริงนี่แหละใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะนายแพทย์โอภาษย์การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
กล่าวถึงเอกสารประชุมค้านไฟเซอร์เข็มสาม
ไม่เรียกว่าเอกสารหลุดแต่เป็นเอกสารที่ไม่จริง
เพราะคนเขียนสรุปไม่ใช่ฝ่ายเลขาของการประชุมนั้น
ไม่ควรเผยแพร่และในการประชุมวิชาการ
โดยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นความคิดเห็นที่หลากหลาย

แต่สุดท้ายแล้วต้องมีการสรุปอีกทีวอนอย่าส่งต่อ
นี่ทางท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคท่านบอกมาแบบนี้
ลองไปฟังคุณมีเสียงคุณอนุทินเราไปฟังคุณอนุทินพูดก่อน
เพราะวันนี้ตอบคนละแบบอีกแล้ว
นี่คือถ้าอธิบดีกรมควบคุมโรคเขาก็ตอบมาว่าไม่จริง
ไม่ใช่เอกสารจริงห้ามเผยแพร่ไปฟังคุณอนุทินกันก่อน
หลังจากตรงนั้นยังต้องมีอีกหลายขั้นตอน
ที่จะมาตกลงกันว่าจะปฏิบัติตาม แนวทางไหน
นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสลืมไปได้เลย
นะครับ แต่มีความเป็นไปได้ไหมคะว่า หนึ่งจุดห้า ล้านโดสจากไฟเซอร์จะมาฉีดเป็นเข็มที่สามให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ก็อันนี้เรื่องวิชาการผมไม่ให้ความเห็น
ข้อเสนอว่าถ้าใช้เข็มสามกับบุคลากรด่านหน้ามันจะกลายเป็นว่าเอาแล้วซิโนแวคเรามันจะมีประสิทธิภาพไหม อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลย ก็ ก็
ต้องไปถามอาจารย์เหล่านั้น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
ก็ยังไม่ได้มีผลบังคับใช้อะไร
คือปล่อยให้คนที่มีหน้าที่ได้ทำงานนะครับ
ก็คือเขาก็เลยสรุปแล้วคือว่าไอ้ไฟเซอร์น่ะ
จะให้บุคลากรทางการแพทย์ไหม
เขาบอกว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
จะได้รับวัคซีนไฟเซอร์เป็นเข็มที่สามได้หรือไม่
คุณอนุทินเขาก็บอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามความเหมาะสมของสถานการณ์ในช่วงนั้น
คณะกรรมการคือคนที่ตัดสิน
หากตัดสินใจมาแล้วก็จะมาประชุมว่าเห็นด้วยหรือไม่
ก่อนจะนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการ
หากเห็นด้วยก็จะมีการนำแนวทางเนี่ยนะฮะ
ให้ใช้แต่ถ้าไปวิจารณ์การทำงานก็ไม่ใช่ผลดีกับใคร
อีกหน่อยก็ไม่มีใครกล้าตัดสินใจอะไรหรือให้ความเห็นอะไรนะครับ
ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็ได้รับรายงานนั่นแหละข้อเท็จจริงว่าเป็นยังไง
ซึ่งการประชุมมันเป็นการประชุมทางวิชาการ
สิ่งที่หาลือในที่ประชุมไม่มีผลผูกพันกับกระทรวงสาธารณสุข

แต่เป็นคำแนะนำซึ่งทางอธิบดีหรือแพทย์จะนำมาประกอบการพิจารณา
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นแพทย์จากภายนอกที่เข้าร่วมประชุมด้วย
ก็ต้องให้ความเห็นต่างโยนเข้ามาแตกจะตัดสินใจอย่างไรนั้น
ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการแต่ทางนี้บอกว่า
อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าเอกสารประจานประชุมเนี่ยที่หลุดออกมาไม่ใช่เอกสารจริง
ทีนี้มันก็เลยทำให้ประชาชนสับสนนะคะ
เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเชื่อใครดีเพราะว่าคุณอนุทินพูดอีกแบบนึง
อธิบดีกรมควบคุมโรคพูดอีกอย่างหนึ่ง
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นสองประเด็นนี้นะคะ
ก็ระบุบอกว่าตามที่สำนักงานอายการสูงสุด
มีการแถลงข้อเท็จจริงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ให้กับสำนักงานอายการเพื่อพิจารณาตรวจร่าง
ให้พิจารณาตรวจร่างสัญญา
ภายหลังจากได้แถลงข้อเท็จจริงแล้วนั้น
ทางด้านในวงศกุลกิติพรมวงศ์อายการสูงสุด
ก็เห็นว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องที่สำคัญ
ที่จะต้องมีการเร่งรัดพิจารณาตรวจร่างสัญญาให้เสร็จสิ้นอย่างรวดเร็ว
ก็เลยมีการมอบหมายให้คณะทำงานสำนักงานที่ปรึกษากฎหมาย
โดยนางสาวนารีตันทะเสถียรอธิบดีอายการสำนักงานที่ปรึกษากฎหมาย
ก็มีการดำเนินการอย่างเร่งด่วน
การพิจารณาตรวจร่างสัญญาแล้วเสร็จในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็ในวันเปิดทำการสำนักงานอายการสูงสุด
จึงส่งคืนร่างสัญญาให้กับองค์การเพศรัชกรรมไปดำเนินการต่อ
ก็คือวันนี้อย่างที่ว่าไปก็คือส่งมาเรียบร้อย
ซึ่งวันนี้มีคนไปถามคุณอนุทินอย่างนี้นะ
ว่าเนี่ยมีคนเขาจะยอมจ่ายเงิน
วัคซีนทางเลือกประเทศไทยมีอยู่เกือบเจ็ดสิบล้านคนถูกต้องไหมฮะ
คนเขาจะยอมซื้อวัคซีนเองเนี่ยเก้าล้านคน

เขาไม่เชื่อว่าจะมีคนเนี่ยควักเงินซื้อวัคซีนเองเนี่ยเก้าล้านคน

แต่ที่เราเห็นจากแบบโรงพยาบาลเอกชนหลายที่ที่เขามีการเปิดจองวัคซีน

เต็มซึ่งวันนี้ก็จะมีของทางแบบรามาเปิดมาคือ

ตั้งแต่แบบยังไม่ทันแปดโมงครึ่งที่มีการเปิดให้ลงทะเบียนเลยค่ะ
เปิดเข้าไปในเว็บไซต์คือลงไม่ได้แล้ว

ตั้งแต่หกเจ็ดโมงคุณแม่แต่ตีห้าไปรอ

ติดมากคนออกไปเต็มเลยคุณแม่เขาก็กลัวกันที่เชียงใหม่ตอนนี้ไง

พี่หนุ่มกรณีนี้เขาบอกว่านี่
คุณมาเฟียเขาบอกว่าพี่หนุ่มช่วยพูดให้แม่ยายผมอบพยพออกมาจากจุดนั้นหน่อยค่ะ
เขาไม่ยอมออก จุดไหน คุณแม่อยู่ตรงนั้นเหรออยู่ใกล้เหรอ
คือต้องออกนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งไปอยู่เลยฮะ
เพราะว่ามันอันตรายคือคือเข้าใจว่าห่วงบ้านนะฮะ
แต่ยังไงตอนนี้ สักสามวันเจ็ดวันอะเนอะ
คือออกมาก่อนนะครับคือคือก็เข้าของเครื่องใช้ต่าง
นาอะไรอย่างเงี้ยก็ที่ไม่จำเป็นเอาไปที่บ้านเอาสิ่งที่จำเป็นออกมาก่อนนะครับแล้วก็ย้ายออกมาก่อนลงไปหาตรงส่วนอื่นๆอย่างเช่นบ้านญาติบ้านอะไรอยู่ก่อน นะครับเพราะว่ามันอันตรายจริงๆนะครับเพราะว่าควันเนี่ยมันมีสารอ่าเขาเรียกอาจจะเป็นสารก่อมะเร็งด้วยซ้ำไป นะครับแล้วถ้าเกิดเราหายใจเข้าไปลึกๆเนี่ยบ่อยๆอย่างเงี้ย มันมีประเด็อืมอืม นเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าตรงจุดนี้เนี่ย ขนาดโรงพยาบาลบางโรงพยาบาลตัวเนี้ย ต้องต้อง อพยพแล้วแล้วมีคนที่เป็นโควิดก็ต้องอพยพ อืม ค่ะ ต้องปิดเลย อพยพหมด เลยค่ะ
ออกไปด้วยนะ ออกไปอยู่อีกที่หนึ่งนะแล้ว เป็นโควิดด้วยอะ และที่ สำคัญคือที่เนี่ยที่สมุทรปราการเนี่ยก็เป็นหนึ่งในพื้นที่สีแดงด้วย คือตอนนี้เขาเขาชอกช้ำกันมากกันนะตอนนี้ แล้วมาโดนอันนี้อีกอะโอ้โหน่าสงสารมาก ใช่ มีโรงพยาบาลที่ อพยพ คน ค่ะ ใช่ ใช่เพราะว่า ในขณะเดียวกันวันนี้นายก ก็ต้องกักตัวแล้วนะฮะไม่ต้องไปถามว่านายกอยู่ไหนตอนนี้นายกกักตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
วันนี้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า
ก็คือง่ายคือหนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
สร้างขวัญและกำลังใจให้กับประชาชนผู้ประกอบการนะครับแต่ภายหลังปุ๊บ
นายกทราบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาร่วมงานด้วยนะนายกรัฐมนตรีจึงใช้เวลาช่วงนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยการติดตามแล้วก็
บริหารราชการภายในพื้นที่ของตนเองเพื่อความคลายความวิตกกังวลของทุกภาคส่วน
แล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องแต่ยืนยันว่านายกยังคงปฏิบัติภารกิจตามปกติ
แล้วก็ติดตามสถานการณ์ต่างอย่างใกล้ชิดรวมทั้งไม่มีผลตรวจที่เป็นบวก
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการตรวจโควิดอย่างต่อเนื่องนายกเขาก็ตรวจโควิดอย่างต่อเนื่อง
ยังคงตรวจเป็นระยะระยะนอกจากนี้นายกเขาฝากถึงประชาชนอย่างนี้ครับ
ขอความร่วมมือทุกคนให้ช่วยกันป้องกันโควิด สิบเก้า ปฏิบัติตนตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
ถึงแม้ว่าจะได้รับการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าแล้วก็ควรจะหลีกเลี่ยงการรวมกลุ่ม
อันนี้คือนายกก็ฝากบอกทุกคนใส่หน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือตรวจวัดอุณหภูมิสแกนแอปพลิเคชันตามที่ต่าง
สำหรับนายกรัฐมนตรีจะใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์นะฮะ หลังจากการหลังจากนี้เป็นการกักตัวแล้ว
เนื่องจากว่าทำไมคนก็ถามว่าทำไมนายกกักตัวแค่หนึ่งสัปดาห์เอง
เพราะนายกได้รับการฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้ว
อันนี้อาจจะเป็นมาตรฐานใหม่หรือเปล่าฮะว่าถ้าสมมุติคุณฉีดวัคซีนสองเข็มปุ๊บ
กักตัวเหลืออาทิตย์เดียวหรือเปล่ากัญชัย ไม่ไม่เคยได้ยิน

เขาก็บอกว่านายกจะใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์ในการกักตัว
คำตอบคนก็ถามว่าทำไมถึงอาทิตย์เดียว
เขาบอกเนื่องจากได้รับการฉีดวัคซีนครบสองเข็ม นุ้ยสุจิลา

ก็ไม่รู้อะก็ตอนนายกนายกกักแค่อาทิตย์เดียวคือคำตอบ
ว่านายกฉีดวัคซีนสองเข็มแล้วฮะใครบอกอะนี่ไง
ข่าวเป็นอย่างนี้เลยเหรอคะ ฮะแล้วใครเป็นคนพูดอะ
โฆษกนายกโฆษกสำนักนายก หรือเขาดูเหมือนนี่หรือเปล่าแม่เหมือนกรณีน้องแต้วป่ะ
คือปกติมันจะมีวงที่แบบใกล้ชิด
ที่เขยิบออกมา แต่นี่คืออยู่อยู่คู่กันอย่างเงี้ย แต่นี่คือถ่าย ถ่ายรูปอย่างเงี้ย
เออนั่นน่ะสิ อันนี้ก็คือวงชิดไงวงชิด แต่นี่ใกล้ชิดนะ
สรุป ก็ไม่รู้อะอย่างนี้ ดาราอะดาราที่กักตัวครั้งเนี้ยอะบุโกะอย่างเงี้ย
โกะนุ้ยสุจิราอ่านุ้ยนุ้ยสุจิรานี่ไปเจอ ซอกแซก
เดี๋ยวคุณสมรัก สมรักคำสิง คุณสมรัก ของปุ๊กโกะแค่เดินเฉียดด้วย
ถ้ามีการพบปะหน้าเมื่อไหร่นี่คือถือว่าเจอเลยเนาะ สิบสี่วันอย่างนี้ก็ให้ออกมาได้แล้วมั้ง
ก็ไม่รู้อะก็งง ก็ไม่รู้อะเอาอย่างนี้ใช่ไหมออกมาทำงานไหมล่ะ นี่
แล้ววันนี้มีกรณีของคนที่ติดอยู่ที่บ้านอีกพี่มีคนส่งเข้ามาขอความช่วยเหลือ
วันนี้เพิ่งจะมีล่าสุดเลยเนี่ยที่ของที่ที่โบเบ๊นะฮะก็คือมีน้องคนหนึ่งเนี่ยประสานผมเข้ามา
ที่ผมกำลังประสานให้อยู่ ท้องเจ็ดเดือน ท้องเจ็ดเดือนนะฮะแล้วยังติดอยู่ข้างใน
เป็นโควิดแล้วหายใจเริ่มติดขัดแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ยกำลังประสานอยู่นะครับ
เดี๋ยวลองลองดูว่าจะยังไงกันต่อไปค่ะน่าสงสารมากเลย
แล้วหลายคนนะฮะเด็กเล็กคนโอ้โหป่วยเยอะมากเลย
เนี่ยเขาก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ที่บอกว่าถ้าสมมุติมีเรื่องของการแบบว่าติดโควิด
หรือว่าสุ่มเสี่ยงเลยให้โทรเข้าไปป่ะคะหนึ่งหกหกเก้านะหนึ่งหกหกแปดแล้วก็หนึ่ง
สามศูนย์ มีมีคนส่งเข้ามาเหมือนประมาณว่าโทรไป มันโทรติดหรือเปล่า
พอรู้แล้วว่าตัวเองติดโควิดปรากฏโทรไปหนึ่งหกเก้าบอกว่า ไม่ใช่หน้าที่ของเขา
นี่หนึ่งหกเก้าบอกงี้นะหนึ่งหกหกแปดบอกว่ารอเตียงหนึ่งสามสามศูนย์ก็บอกรอเตียง
มาเป็นอาทิตย์แล้วเหมือนกันคนนี้คือเอาคนที่ป่วยอยู่ในบ้านเนี่ยออกไปแล้วนะ
ยังเหลือคนนี้ยังอยู่ที่บ้านอีกหนึ่งคนปรากฏว่าตอนนี้คือเขาทั้งท้องเสีย
เริ่มอาเจียนหอบเหนื่อยคือไม่ไหว นี่คือเขาไม่ไหวแล้ว ท้องเสียนะใช่ ท้องเสียสักพักจะเริ่มเจ็บคอ
เนี่ยก็เลยแบบว่าเราจะยังไงกันดีเพราะว่ามีผู้ป่วยที่แบบติดค้างอยู่ตามบ้านเยอะมาก
วันนี้มีโอกาสได้คุยกับเพจหนึ่งที่เขามีการช่วยเหลือเรื่องของแบบผู้ป่วยที่ติดอยู่ที่บ้านเรื่องของโควิด
อย่างเงี้เขาบอกว่า เขาไปรับไปช่วยผู้ป่วยออกมาจากบ้านเนี่ย
ครึ่งหนึ่งของรับคนที่เสียชีวิตที่บ้านเป็นอย่างนั้นเลยอะ
พอฟังแล้วเราก็จะรู้สึก ที่วันก่อนพี่บอกอะว่าว่ามันมันมันอาจจำเป็นที่จะต้องแบบคิดในแนวทางศูนย์พักคอยอะ
ก็คือคือศูนย์พักคอยก่อนหน้านี้เหมือนเขาเคยทำโมเดลนี้ขึ้นมาตอนที่คลองเตย
ช่วงแรกที่คลองเตยมีการแพร่ระบาดขึ้นมาเยอะเขาก็มีศูนย์พักคอยแบบนี้ค่ะ
เริ่มขึ้นมาเขาก็ดูว่าเป็นแนวทางว่าเขาจะมีการปฏิบัติยังไง
เพราะว่ามันเริ่มมาประมาณสักเดือนพฤษภาคมประมาณวันที่สิบเก้าเมื่อเดือนที่แล้ว
เขามีทำอันนี้ออกมาแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้กระจายออกไปในทุกจุด
มันควรจะต้องมี อืมนั่นแหละ โอเค มีพี่นักข่าว อธิบายมาว่าทำไมนายกกักอาทิตย์หนึ่ง
เพราะอะไรฮะ เขาบอกว่าคือนายกเนี่ยจะกักตัวหนึ่งสัปดาห์แล้วออกมาตรวจ
ต้องออกมาตรวจหาเชื้อก่อนแล้วก็กักตัวต่ออีก

ล่าสุดก็คืออย่างที่ออกมาพูดเนี่ยคือกักตัวหนึ่งสัปดาห์ก่อนแล้วก็จะออกมา
แล้วก็มาหามาออกมาตรวจเชื้อเสร็จแล้วก็กลับไปกักตัวต่อ
ตอนนี้รัฐมนตรีที่ไปวันนั้นทุกคนตรวจหมดแล้ว
รัฐมนตรีศักดิ์สยามก็ตรวจเมื่อเช้าผลเป็นลบแล้วก็กักตัว
อีกอย่างหนึ่งที่ตอนนี้เป็นกระแสมากคือ
อยากตรวจโควิดเป็นผู้มีความเสี่ยงแต่หาที่ตรวจไม่ได้เลย
กระทั่งเป็นแล็บโรงพยาบาลเอกชนหรือสถานที่ไหนก็แล้วแต่
ตรวจไม่ได้เลยค่ะบางคนเขาจำเป็นต้องใช้หนังสือรับรองในการตรวจโควิด
เพื่อที่จะทำงานหรือเดินทางหรืออะไรอย่างนี้
คือมันยากไปหมดมันหาไม่ได้เลยตอนนี้
โอเคนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่นะเดี๋ยวช่วงหน้า
ประเด็นเกิดในวงการบันเทิงนะฮะคุณนวัดนะครับ
กับคุณแอนแอนไหนอะ แอนจักรพงศ์
แอนจักรพงศ์เขาเป็นคู่นั่นอยู่แล้วนี่คู่ปรับใช่ไหม

แอนจักรพงศ์กับนวัดนี่เขาก็เป็นคู่เสียกันอยู่แล้ว
พูดเลยเนื่องจากว่านางก็ลงปอด
คุณได้โทรคุยแล้วใช่ไหม นางคุยคุยกับนางก็คุยกับนางอยู่ว่า
อะไรยังไงฉันก็เลยถามนางตรงตรงว่าพี่นวัด
อุบาทหรือเปล่าวะเธอรู้แล้วแบบเธอมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
นางก็บอกนางก็มีคำตอบของนางเขาบอกเขาคุยกับเธอแล้วนี่ใช่ไหมล่ะ
เขาก็มีคำตอบของเขาเดี๋ยวรอให้เขาหายแล้วออกมาพูดเอง
แต่คนตอนนี้คนทุกคนบอกว่าอ้าวเหมือนกับว่านวัดทำไมรู้แล้ว
รู้ว่าโกติติดแล้วยังจะไปเวิร์คพอยต์อยู่อีก
ยังจะไปรู้สึกจะไปรายการคือรายการเวิร์คพอยต์ใช่ไหม
แล้วก็มารายการช่องวันถูกต้องไหม

สัมภาษณ์นะหนูแค่เดินผ่านเขาก็ต้องกักช่องเก้าตกมันบันเทิงก็ต้องกักใช่ไหมฮะ แล้วก็ แล้วใครแล้วใครทำอะแล้วใครทำ เหมือนตอนนี้เขาจัดรายการสดแบบที่บ้าน
นางนั่งนะแล้วนางก็นั่งดูฉันกินถามพี่พี่ไม่กินกับหนูจริงเหรอ

ไม่ถอดเลย นางไม่กล้านางบอกมด

ทำถูกแล้วถ้าเขารับเชื้อแล้วเขาไปเจอแม่เนี่ย
นางนั่งดูฉันกินอะสั่งอาหารเวียดนามมาเต็มหมด

อย่างบุ๊กโกะบอกแม่หนูแค่เดินผ่านเนี่ยเอายังไง
ก็ต้องกักเพราะว่ากดออกมาต้องกัก

ครั้งนี้มันมีหลายคนซึ่งคำถามคือ

อัดรายการแล้วเขาถึงรู้
ว่าโกติอะติด

เที่ยวไปบอกกับทุกคนว่าเดี๋ยวจะมีข่าวดารานะ

จะให้พูดว่ายังไงถ้าสมมุติผลมันยังไม่ออกมา

การไปบอกว่าเขาติดมันผิดกฎหมาย
คุณนวัดรู้มาก่อนหรือเปล่า

ถ้าคุณนวัดรู้มาก่อนแล้วออกมาอย่างนี้มันคืออะไร

สิ่งที่มันพีคกว่าคุณนวัดไม่ฉีดวัคซีน

ก็ค่อนข้างจะลงปอด ก็ค่อนข้างจะหนัก
ก็ทุกอย่างให้นางออกมาตอบของนางเอง

คือตัวฉันเองเป็นคนรู้จัก แต่ผมว่าเรื่องเนี้ย

เพราะว่าในมุมของคุณนวัดก่อนนั้นเนี่ย

แล้วก็คือบุ๊กโกะว่าเออในสิ่งที่ทั้งสามคนลงไปเนี่ย

คุณนวัดก็อาจจะต้องมาชี้แจงข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เขาก็ต้องมีข้อมูลในการชี้แจงข้อที่จริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน
คราวนี้เดี๋ยวจะได้รู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น
จะถามฮะคุณแม่คุยตอนกี่โมงวันนี้คุยตอนกี่โมงวะเนี่ยฉันเพิ่งวางหูกับนาง
คืออาการคือคุยได้เยอะไหมหรือว่าแบบ
ก็เนี่ยอะก็เพิ่งคุยตอนกี่โมงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน

ก็ตอนสิบเอ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที

เขาระบุว่าในกรณีนวาดหรือนายเพชรปลอมเพชรปลอมอะไรคือเพชรปลอม เพชรรามาไงเธอรายการนางไงเธอชื่ออะไรนะเพชรรามาไงเธอ เขาเรียก เขาเรียกคำนี้
ตั้งแต่กรณีก่อนหน้านี้ ใช่ฉันก็เอ๊ะเพชรปลอมเพชรปลอมนวัดใส่ เพชรรามาไงเธอรายการ นะ แล้วยังไงแล้วยังไงแล้วกัน เพชรปลอมได้ไง
ความกลางในการแพร่กระจายเชื้อไปหลายแห่งทั่ววงการบันเทิง
โดยมีผลกระทบต่อพิธีกรช่องดิฉันด้วย

ก็คือคุณเอกกี้มะตูม
นางก็ว่างั้นเอกกี้มะตูม
ศิลปินดาราคนไหนแสดงความไม่พอใจโดยไม่ได้ใช้คำหยาบคายอะไร
ไม่ต้องกลัวแสดงจุดยืนของคุณนะคะ
ดิฉันพร้อมสนับสนุนโอบอุ้มและเป็นตัวแก่นำในการดำเนินคดีทางกฎหมายกับนายเพชรปลอม
หากมีการระรานพวกคุณทั้งการกระทำหรือวาจาจงกล้าพูดในสิ่งที่ถูกต้องและด้วยเหตุผล
และก็ใช้วิชาวิธีปัญญาชนดำเนินหน้าในชีวิตการงานนะคะแอนจักรพงศ์

ก็ต้องรอคุณนวัดก็ออกมาพูดแต่สิ่งหนึ่งที่คุณนวัดพูดใช่ไหมว่า
หนึ่งเขาฉันก็ถามพี่นวัดพี่นวัดรู้มาก่อนใช่ไหมว่าโกติติด
อันนี้ถามจริงเขาบอกว่าตอนนั้นผลโกะยังไม่ออกอันนี้สิ่งที่เขาพูดนะ
แต่ก็ต้องให้นางออกมาพูดเพราะว่าตอนนี้คนหลายคนก็ต้องการฟังคำตอบจากนาง
ว่าถ้าสมมุติเอาจริงตามหลักถ้ารู้ว่าเขาติดปุ๊บเราต้องกักตัวเลย
ทันทีทันทีเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เขามารู้ตอนที่เขาถึงสตูดิโอแล้ว
เนี่ยก็คือตอนนี้สองคือเอาพูดตรงผมได้คุยกันแทบจะทุกคนแล้ว
แต่ละคนน่ะพูดข้อเท็จจริงไม่ตรงกันอืมตอนนี้ข้อเท็จจริงไม่ตรงกันคือ
แต่ผมเองขออนุญาตไม่ไปก้าวล่วงในมุมพี่นวัดแล้วกันรอแกเสร็จแล้วแกออกมาพูดเอง
แต่ในมุมของคนอื่นที่ผมได้มีโอกาสพูดคุยเนี่ยนะฮะ
มันก็มีข้อเท็จจริงบางอย่างในมุมของพวกเขานะฮะ
ในมุมของพวกเขานะเขาพูดอย่างนั้นเลยว่าสิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่รับรู้
หรือแม้กระทั่งในสตูดิโอที่ได้เห็นว่ามันคืออะไรบ้าง

คือไม่ได้ใส่แมสเอ่อแล้วก็เหมือนแบบเอ่อจนกระทั่ง

อย่างเงี้คือมันจะมีเรื่องราวอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นนะฮะ
รวมไปถึงเรื่องราวของไทม์ไลน์นะฮะว่าคุณณวัฒน์เนี่ย
รับรู้เรื่องมาก่อนหน้าวันที่สามสิบหรือเปล่า

นวัดก็ต้องออกมาพูดคือพี่นวัดออกมาก็คงจะพูดแหละว่าเขารู้วันไหน
แต่ตอนนี้ที่เขาพูดก็คือเขารู้วันที่สามสิบ
เขาพูดกับถูกไหมฉันอย่างนั้นอ่าเขาพูดแบบนั้น
แต่ในมุมกลับกันก็ต้องไปดูว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยนะฮะคือเขาก็ต้องมีหลักฐานเหมือนกันว่า
พี่นวัดเนี่ยรับรู้เรื่องมาตั้งแต่วันไหน
ถ้าเกิดรับรู้เรื่องตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าหรือยี่สิบแปด

อันนี้คือผมแบบผมพูดเป็นกลางนะพูดแบบรู้จักทุกคนนะ
เอาไว้ออกมาแล้วเดี๋ยวคงต้องมาเคลียร์ว่าเรื่องนี้มันคือเกิดอะไรขึ้น
ในสังคมเพราะมันเริ่มเป็นประเด็นเกิดขึ้นเหมือนกันไง
อ๋อ น้องแต่คุณแม่แต่เสียงโอเคใช่ไหมแม่
นางลงปอดแน่นอนเพราะนางไม่ได้ฉีดวัคซีน

อ้าวโอเคนะครับเดี๋ยวพักก่อนใช่ไหม
พักก่อนนะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะ

เพื่อนสนิทฉันย้ายไปอยู่ที่บ้านอื่นเพราะตอนนี้หนักมากเลย

เขาบอกว่าเนี่ยฝนมันจะตกแล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้มีการประกาศว่า
ระวังฝนมันจะกลายเป็นพิษอย่างที่คุณพูดเลยเนี่ย
แล้วทุกคนก็บ้านเพื่อนอยู่แถว มันน่ากลัวถ้าเกิดลมเปลี่ยนทิศ
เป็นกำลังใจให้เขาบอกว่าตอนนี้ออกได้ออกเถอะ
เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้เหมือนลมเหมือนคล้ายกับฝนจะตก
ถ้าตกปุ๊บแล้วมันไม่มีใครการันตีได้ว่าฝนมันจะเป็นฝนพิษหรือเปล่านะฮะ
ไม่หรอกคือจริงแล้วเข้าใจคนเท่าคนแก่นะคือรักบ้านอะไรอย่างนี้
แต่ตอนนี้มันอยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็นต้องออกมาก่อนอย่าไปอยู่ที่นั่นนะ
นี่ถ้าเกิดดูรายการอยู่หรือลูกหลานคนไหนก็บอกแกหน่อยแล้วกันบอกให้แกออกจากบ้าน
แล้วก็ไปอยู่ตรงจุดอื่นก่อนเพราะว่าแกหายใจเข้าไปเนี่ยมันไม่เป็นผลดีนะฮะ
รอสักพักนึงให้เดี๋ยวมันทุเลาแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไป
นี่ขนาดเห็นเราเรามีกรอบทางด้านขวาข้างล่างนี่เห็นไหมคะรายงานสดนะตอนนี้
ควันดำมากแล้วก็ ยังคุม อะไรไม่ ได้ตรงนั้นน่ะเนี่ยเพื่อน มันจะออ กว่าต้องออกเพชรตอนแรกไม่กล้าออกเพราะว่านางก็กลัวของหายอะไรเงี้ยนึกออก ป่ะ นางบอกอมอยู่ไม่ได้แล้วพี่ตอนนี้มันแสบตาไปหมดแล้ว ควันดำ มาก ค่ะ
ใช่แล้วหายใจไปเยอะๆเนี่ยมันมีมีผลนะมีผลกับปอดมีผลแล้ว เออ มัน แล้วเขาบอก ยิ่งเปิดแอร์กัญชัยเขาบอกว่าไม่ยิ่งเปิดแอร์มันก็ยิ่งมีควันเข้ามาเพราะอย่าลืมว่าแอร์ก็คือเอาอากาศ นอกเข้าด้วยเหมือนกัน คอมเพรสเซอร์มันอยู่ข้างนอก
ไปเรื่องของอะไรคุณ พิมถากับแบงค์ทิตินะฮะเขาบอกว่าจริงแล้ววันนี้
ผู้ว่าเขาว่ายังไงบ้างตอนนี้แองจี้ นี่ล่าสุดคุณแม่เอาอัปเดตก่อนเลย ฮะ
ล่าสุดนะครับผู้ว่านายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยได้ดำเนินคดีกับพิมถา
ฐานิดาในข้อหาฝ่าฟื้นคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่เรื่อง
ตรการควบคุมผู้เดินทางมาจากพื้นที่อย่างที่เราบอกกรุงเทพเนี่ยคือพื้นที่สีแดงเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เข้มงวดเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่โดยที่ไม่กักตัว ต่อไปนี้เราก็ต้องเช็คเหมือนกันนะ
จะไปถ่ายรายการที่ไหนที่ไหนก็ให้กักตัวไม่กักตัวเนาะ

แสดงว่าเรายังถ่ายเดินทางไปถ่ายอย่างฉันไปอุทัยอุทัยมันไม่ได้
ต้องมีจดหมายจะอนุญาตจากเขตนั้นก่อนที่คุณแม่ไป

แล้วก็ต้องตอนนี้นะคะที่รายการต้องทำนะคุณแม่ต้อง สำรวจทั้งหมดทีมงานมีใคร
ชื่ออะไรอยู่ที่ไหนแล้วก็ที่อยู่จริงฉีดวัคซีนหรือยัง
เลขประจำตัวคือชัดเจ็ดแปดข้ออะเพื่อต้องส่งเพื่อขออนุญาต ในอำเภอหรือ ค่ะ
สาธารณสุขจังหวัดตรงนั้นก่อนถึงจะทำการถ่ายรายการหรือรายได้คุณแม่
แต่ในขณะเดียวกันวันนี้ทีมกฎหมายของจังหวัดเชียงใหม่เขาบอกอยู่ในระหว่างการตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่ก็กำลังตรวจสอบประสานว่าดาราชายดังกล่าวเนี่ยมาชี้แจงข้อเท็จจริงกับเจ้าหน้าที่พร้อมระบุว่าคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่
นิ่งนอนใจแน่นอนจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็คำสั่งของคณะกรรมการอย่างแน่นอน
ตอนนี้พิมถาแบงค์ยังไม่ได้ยังไม่มีใช่ไหม
เฉพาะพิมถาก่อนนะฮะ โอเคเอ่อ
ตอนนี้ล่าสุดนะครับ ในรัศมีนะฮะในรัศมีของที่สมุทรปราการที่มีโรงงานที่ระเบิดเนี่ยนะฮะเมื่อคืนเนี่ยนะครับ
ในรัศมีห้ากิโลเมตรตอนนี้เขาบอกว่าให้อบพยพด่วนที่สุดนะฮะ
คือให้ออกมาเพราะมันจะมีผลเรื่องของควันจริงนะครับ
กิโลเมตรนะฮะเจ็ดกิโลเมตรเนี่ยเฝ้าระวังสูงสุดนะฮะ
กิโลเมตรเฝ้าระวังสูงสุดถ้าสิบกิโลเมตรเฝ้าระวัง นะฮะ
กิโลเมตรนี่เฝ้าระวังนะครับตอนนี้นะฮะ
ล่าสุดคุณอุ๋ยภาคภูมิก็ส่งเป็นเหมือนกับแอปอันหนึ่งมาให้
คือไม่ใช่แอปเป็นเหมือนเข้าไปใน
มันเป็นจุดตรวจใช่ไหมคะเออเป็นจุดตรวจนี่นี่ค่ะ
เนี่ยนะฮะเข้าไปมันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวให้ดูนะ
ผมอยากให้หลายคนลองไปตามหาแล้วลองมาให้ให้พ่อแม่พี่น้องที่บ้านลองดูนะ
เนี่ยอะกดเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้นะเนี่ยนะฮะ

ตอนนี้ผมอยู่ห่างยี่สิบสองกิโลเมตรตรงจุดที่ไทยรัฐ
เนี่ยนะฮะเขาจะบอกเลยว่าห้ากิโลเมตรเนี่ยวงสีแดงเนี่ยนะ
กิโลเมตรมันมีอะไรบ้างนะครับมีตรงจุดไหนบ้าง
คุณอยู่ในช่วงนี้ยังไงบ้างนะฮะถัดออกมาเนี่ยมันก็คือจะเป็นรอบนอกเห็นไหมฮะ
ประมาณเนี่ยสิบกิโลเมตรสีสีเหลืองนี่เป็นสิบกิโลเมตร
เฝ้าระวังยังไงบ้างเนี่ยนะครับลองไปลองไปหาดูนะฮะ
รถเมย์เปิดให้ดูแล้วเปิดเข้าไปนะอันนี้มันจะมีอยู่นะคะ

เลยบ้านเนี่ยเป็นอย่างนี้เลย
นี่นี่ชื่อนี้นะคะคุณผู้ชมลองดู

หนูบอกที่บ้านบอกว่าให้กดจากที่บ้านเลยนะเพราะว่า

เพราะว่ามันจะได้รู้นะครับว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
แล้วก็คนเท่าคนแก่พี่ป้าน้าอาถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงระยะห้ากิโลเมตรเนี่ยนะครับ
ประเมินดีแล้วอย่าไปอยู่เลยออกมาก่อนนะครับ

คือเขาอยู่เกิน๕กิโลออกมา

คือด้วยความที่แม่ก็จะมีความกังวล

อีกไม่อยากจะมาอยู่รวมกันอะไรประมาณอย่างนี้

คุณอุ๋ยภาคภูมิเดี๋ยวจะต้องอ่านไทยรัฐนิวโชว์นะครับ

อ้าวเดี๋ยวส่งหามะม้าตอนเบรกเลยต้องรีบออกมาตอนนี้เลยไม่ได้แล้วอะ
ตอนนี้คนที่อยู่แถวนี้ที่อยู่ใกล้เราเนี่ยเขาบอกว่า

มาถึงตรงนี้ใช่ไหม มาถึงมาถึงแถวลาดพร้าวแล้วคุณแม่
ลมมันขึ้นมาทางฝั่งนี้ค่ะเมื่อเช้ามันลงไปทางนู้น
เนี่ยลมมันพัดมาเนี่ยคนแจ้งมาแล้วตอนนี้เริ่มปิดประตูนะตรงหน้าต่างแถวคอนโดอะไรเนี้ย นะ
ไปดูเรื่องนี้ค่ะคุณแต้วเขาก็ออกมาแจงว่าเขาใช้คำกักตัวผิด
ก็ทำให้คนไม่เข้าใจแล้วก็ดราม่าไปถล่มเขานะคะ
ก็เป็นกระแสตั้งแต่ที่น้องแพนเค้กเนี่ยเขามีการแบบว่าประกาศว่าเขาติดโควิด
ตัวน้องแต้วเองเนี่ยเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบว่าเป็นผู้แบบใกล้ชิดที่ไปร่วมฝึกอยู่ในคลาสเดียวกันนะคะ
ทีนี้เนี่ยล่าสุดคุณแต้วเขามีการโพสต์ข้อความชี้แจงไทม์ไลน์ระบุว่า ยี่สิบสอง มิถุนายนเนี่ยเจอผู้ติดเชื้อ
วงเล็บว่าใส่แมสทุกคนระหว่างซ้อม มีการฉีดซีโนแวคเข็มสองครบสามสัปดาห์แล้วก็ตรวจภูมิคุ้มกันแล้ว อืม
ระหว่างช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายแต้วต้องขอโทษที่ทำให้เกิดการเข้าใจผิดจนกลายเป็นเหตุนะคะ โอเคนะครับ
ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะคือประเมินตัวเองนะครับ
สามถึงห้ากิโลนะฮะถ้าเกิดว่าใครอยู่ใกล้จุดออกมานะครับ
ลองดูภาพสดหน่อยมาอะ ตายแล้วต้องส่งไปบอกแม่ว่ามาเดี๋ยวนี้
นะฮะอะก็ไม่ไม่ไม่ต้องตกใจอะลองดูฮะ อืม
ไฟมันไหม้อีกแล้วไง ถ้าไฟไหม้อีกอะควันมันเยอะ ไม่ได้เลย
ถ้าไฟปะทุอย่างเงี้ย นี่บอกว่า ใครก็ได้ช่วยป้าแชร์แอปที่ว่า
พี่ลงทวิตเตอร์หน่อย ทำไงดีอะรถเมย์จะแชร์ให้ยังไงอะ
ตัวเองเอาไปลงได้ไหมล่ะพี่ส่งไปให้แองจี้ได้ป่ะพี่หนุ่ม
ทวิตเตอร์ได้ป่ะหนูส่งไปให้ ไอแอปเมื่อกี้ อะไรนะ ที่มี
มีแล้วใช่ป่ะโอเคโอเค อันนี้ออนใหม่อยู่นะคะ โอเค เนี่ยนะครับ อืม
ไฟปะทุขึ้นมาอย่าง โอเคเพราะฉะนั้นยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวจะตกออกตกใจว่าคนอยู่สิบกิโลต้องอบพยพหรือเปล่าไม่ต้องอบพยพนะฮะ
สิบกิโลอยู่กับบ้านได้นะฮะเฝ้าดูเหตุการณ์รอดูอาการต่าง
นาว่ามันจะยังไงนะครับเจ็ดกิโลก็เฝ้าระวังนะฮะแต่ว่าสามกิโลถึง
กิโลอันนี้คืออยากให้ออกมาก่อน ครับซึ่งวันนี้เขาได้เตรียมที่
พยพไว้สำหรับประชาชนที่โรงเรียนเตรียมปริญญานุสรนะครับ
แล้วก็มีองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่ซึ่งวันนี้เขาเตรียมไว้แล้ว
สำหรับท่านที่อพยพอย่างที่บอกว่าซีเรียสจริงคือคนที่สามกิโล
คือใกล้จริงเนี่ยห้ากิโลสามถึงห้ากิโลแต่เจ็ดกับสิบนั้น
เฝ้าระวังเฝ้าระวังนะครับคือไม่ต้องตกออกตกใจนะ
เดี๋ยวจะแบบอุ้ยฉันสิบกิโลฉันต้องออกแล้วไม่ใช่นะครับ นี่ค่ะ
นะฮะเราได้ขึ้นตรงนี้ไว้อย่างที่บอกว่าลมเปลี่ยนทิศ
ตอนนี้ลมมันเปลี่ยนทิศจริงๆเพราะฉะนั้นจากห้ากิโลเขาจะมีความจำเป็น
จะต้องขยายไปสิบกิโลเมตรรอบโรงงานกิ่งแก้วไฟไหม้เนี่ยนะฮะ
นี่ อบตบางพลีใหญ่นะคะ
ใครที่ต้องการความช่วยเหลือหรืออะไรต่างติดต่อไปได้เลยค่ะ
ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะคุณผู้ชม
คุณ วันนี้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยหลายหลายหน่วยงาน
ก็คือไปช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ในระแวกนั้นเหมือนกันเพราะว่าบางคนนี่ไม่มีรถที่จะออกมาอะไรอย่างเงี้ย
พี่เขาก็เข้าไปช่วยเหลือ ซึ่งวันนี้ก็ยังตอบไม่ได้ว่ากี่วัน
เพราะว่าตอนนี้คืออย่างที่บอกว่าผู้ว่าบอกไม่มีแต่ทางผู้จัดการเขาบอกว่ามี
แล้วมีหนักกว่าที่เป็นข่าวอีก ค่ะ
แล้วก็มีการเตือนกันมาแล้วนะครับบอกว่าอย่าไปออกข่าวว่าสิบกิโลอะไรอย่างเงี้
คือเดี๋ยวหลายคนจะแตกตื่นตอนนี้นะเอาแค่ห้ากิโล สามถึงห้ากิโลตอนนี้นะครับ
คือออกมาก่อนนะฮะที่เหลือคือสามารถอยู่ที่บ้านได้

ตอนนี้ในทวิตเตอร์หรือในโซเชียลเป็นห่วงผู้ใหญ่ที่บ้าน
เพราะว่าลูกบอกแล้วพ่อแม่ไม่ยอมออกบอก
ก็เนี่ยคือใช่เนี่ยคือ คือพ่อเฒ่าพ่อแก่หรือว่าคือพี่ป้าน้าอาทั้งหลายเนี่ยตอนนี้คือเขารักบ้านไง เต็มเลยนะคะตอนนี้อืม
เขาก็จะรู้สึกว่าไม่เป็นไรฉันอยู่ในบ้านคงไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ไม่ได้นะมันมันคือมันเข้าไปได้นะมันซึมเข้าไปได้นะ
ซึมเข้าได้จริงจริง อย่างที่คุณดำบอกแอร์เอิญเนี่ยเปิดก็ เออ มันมีคอมเพรสเซอร์ไง
ออกมาก่อนเถอะ นะ นี่มี พี่ที่ทำงานอยู่สนามบินนะคะเขาบอกว่าพี่เขายังต้องเข้าไปทำงานที่สนามบินอยู่เลย
สุวรรณภูมิเยอะไหมพี่เมย์อยู่ในอยู่ในวงไอ้นี่เลยค่ะถ้าถ้าสุวรรณภูมิ
ปลาย ห้า กิโลไปปลาย ในห้ากิโลนะคือปลายปลายรู้สึกว่านะ อ่า ใช่ อาจจะเป็นวงปลายอืม อืม อืม
ก็น่าจะก็ต้องเฝ้าระวังสูงสุดเหมือนกันตรงนั้นน่ะเนอะ
คนที่อยู่ในรัศมีประมาณสามถึงห้าเนี่ยก็ออกมาก่อนนะ
โอเค โอเคนะครับเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวกลับมานะฮะ

มาค่ะ ขอโฟกัสตรงเหตุการณ์
ไปดูสักนิดนึงไปดูสักนิดนึงว่าเป็นยังไงตอนนี้ ข่าวดารา
ถ้าสมมุติคุณเจ็ดกิโลถึงสิบกิโลคุณเฝ้าระวังนะฮะ
แต่ถ้าห้ากิโลตอนนี้คุณต้องจำเป็นจะต้องอบพยพด่วนที่สุดจริง
คนห่วงหมาแมวคุณแม่หมาแมว กิโลเมตร
คืออย่างนี้นะครับคือสารอันนี้นะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ
คือถ้าเกิดว่าคุณเองเนี่ยนะฮะไปสัมผัสทางผิวหนังแล้วก็ดวงตาเนี่ย
จะเกิดการระคายเคืองขึ้นได้ อืม อ่าทางการหายใจหรือว่าสูดดมนะครับ
ก็คือจะทำให้ไอแล้วก็หายใจลำบากเยื่อบุเดินหายใจเนี่ย
มันจะมีการระคายเคืองนะครับอืมถ้ากลืนกินเข้าไปนะฮะ
เจ้าสารตัวนี้เนี่ยนะก็จะเป็นแผลไหม้ที่ปากกระเพาะอาหารเจ็บคอปวดท้องอาเจียนปวดศีรษะวิงเวียนเสื่องซึมนะครับ
แล้วก็อาการพิษเรื้อรังต่อไปในอนาคตนะครับโครโมโซมผิดปกติอาจจะเป็นมะเร็งทั้งคนและก็สัตว์ได้
ฮอร์โมนต่อมไทรอยด์ต่อมน้ำเหลืองทำงานผิดปกตินะฮะสตรีมีครรภ์เสี่ยงแท้งได้เกล็ดเลือดต่ำ
มีผลต่อระบบประสาทอ่อนเพลียหงุดหงิดง่ายนะครับ
วิธีการประถมพยาบาลเบื้องต้นนะฮะหลังได้รับสารเคมีจากเพลิงไหม้นะครับ
ก็นำผู้ประสบภัยเนี่ยออกไปยังสถานที่อากาศบริสุทธิ์ถ้าหยุดหายใจหรือว่าหายใจลำบาก
ก็ให้ใช้เครื่องออกซิเจนเนี่ยช่วยนะครับ ถอดเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าที่ปนเปื้อนออกทันที
หากสัมผัสผิวหนังดวงตาให้ล้างออกด้วยน้ำสะอาดไหลผ่านอย่างน้อย สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
ถ้าไฟไหม้ผิวหนังรีบทำให้เย็นทันทีด้วยน้ำแข็งไม่ถอดเสื้อผ้าออกนี่นะฮะ
ก็คือเป็นเป็นสารเคมีเรื่องของสารเคมีนะครับถ้าเกิดว่าไปโดนเพลิงไหม้นะฮะ
เป็นกำลังใจกับผู้ทำงานตรงนั้นทุกคนนะตอนนี้ลุ้นอย่างเดียวว่าอย่าระเบิดถูกต้องไหม ลุ้นอย่าง ค่ะใช่ค่ะ

ระเบิด แล้วก็ตอนนี้อย่างที่บอกว่าลมเปลี่ยนทิศแล้วจริงๆนะฮะขอให้ทุกคนปลอดภัยโอ้โหถูกจริง อย่าโทร
เพราะว่ายังไงเดี๋ยวตามให้อีกทีเรื่องนี้เพราะคนส่งมาเยอะเหมือนกันนะครับ

วันนี้ไปกันก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ